คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวนี้ต้องเตือนภัยกันหน่อยนะครับ
ผู้หญิงท้องแก่คนนี้อยากจะมีเงินก้อน
เก็บไว้ใช้สำรองในยามที่เธอต้องคลอดลูก

วิธีการหลอกของมิจฉาชีพจริงก็วิธีการเนี่ยโอ้โหง่ายเลย
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็หลงเชื่อไปเพราะเธอต้องการเงินจริง
หอบหลักฐานอะไรต่างแล้วก็อุ้มท้องมาด้วย
มาหาตำรวจมาแจ้งความไว้
สิ่งที่เธอโดนหลอกโดนหลอกยังไงบ้างผมเล่าให้ฟัง
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวนุจรีอายุ ยี่สิบสาม ปี ท้องแก่ แปด เดือนแล้วนะ
หอบหลักฐานการโอนเงินหลายรายการ
มาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจที่โรงพักเมืองชัยนาธนะครับ

มีมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นพนักงานบริษัทเงินกู้นะคุณนะ
โทรมาติดต่อมาถามเธอว่าเธออยากกู้เงินหรือเปล่า

เธอก็โพสต์โพสต์หางานแม้ท้องแก่ก็ตาม

หลังคลอดเธอจะได้มีงานทำ
พอเธอโพสต์หางานเท่านั้นแหละนะครับ
ปรากฏว่ามิจฉาชีพมันเห็นโพสต์
มันก็เลยติดต่อตรงอินบล็อกเข้ามาหาเธอเลย
แล้วก็มาทักเธอบอกว่าต้องการเงินด้วยไหม
ถ้าต้องการเงินมาคุยกันผ่านไลน์
ทีนี้ครับมิจฉาชีพมันหลอกยังไงบ้างต่อรู้ไหมฮะ

อาจจะกี่หมื่นก็ตามเอาหมื่นสองหมื่นก็ว่ากันไป
แต่คุณนุจรีคุณนุจรีต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้าก่อน
ในการสมัคร ห้าพัน บาท
ถามว่าคุณนุจรีจ่ายไหมจ่ายครับ

ทีนี้นะฮะมิจฉาชีพมันก็ติดต่อมาอีก
บอกว่าคุณนุจรีนอกจากค่าแรกเข้าแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะมีค่าแก้ไขสัญญาหน่อย สองหมื่น บาท
ถามว่าคุณนุจรีจ่ายไหมจ่ายอีกนะ
เธอไปเอาเงินสามีที่เตรียมไว้
ในการคลอดลูกของเธอนี่แหละฮะ

ที่จ่ายไป สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
หวังว่าจะได้เงินกู้กลับมาสามหมื่น
แล้วก็เงินเหล่านี้มิจฉาชีพมันบอกว่าเดี๋ยวจะคืนให้

เงินที่โอนไปก่อนก็ได้คืนเหมือนกัน

มันอ้างบอกว่าต้องโอนค่าปรับเครดิตอีกสองครั้ง
เพราะว่าคุณนุจรีไม่มีเครดิตนะ
ต้องปรับเครดิตให้สองครั้งโอนมาให้อีก สามหมื่น บาท
เพราะโอนครั้งแรกหมื่นห้าครั้งที่สองอีกสามหมื่น

หมื่นแล้วคุณ เจ็ดหมื่นแล้วค่ะ เท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่นแล้ว

ที่คุณนุจรีต้องโอนมาตั้ง เจ็ดแปดหมื่นเนี่ย
เพราะเราจะปล่อยยอดวงเงินกู้สูงสุด

คุณนุจรีบอกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วดีกว่า
ฉันไม่ได้ต้องการจะกู้เงินสูงขนาดนี้
และอีกอย่างไอ้ที่โอนไปให้มิจฉาชีพแล้ว

ทะแม่งทะแม่งอะมันชักทะแม่งทะแม่งแล้วไม่เอาดีกว่า เลยบอกให้มิจฉาชีพ
โอนเงินทั้งหมดคืนมาให้ เจ็ดหมื่นกว่าบาท ค่ะ
ปรากฏครับมิจฉาชีพบอกว่าถ้าจะบอกยกเลิกสัญญาเงินกู้
ต้องเสียเงินค่ายกเลิกอีก หนึ่งหมื่น บาท

เป็น แปดหมื่น กว่าบาทแล้วที่คุณนุจรีโอนไปให้
คุณนุจรีไอ้รอบหนึ่งหมื่นบาทสุดท้ายเอาทองไปจำนำเลยนะ
โอนให้มิจฉาชีพทั้งหมดห้าครั้งเป็นเงิน แปดหมื่น บาท
เพื่อที่จะหวังว่าจะเป็นการบอกยกเลิกสัญญาเงินกู้
แล้วจะได้เงิน แปดหมื่น บาทคืน

บอกว่าถ้ายกเลิกก็ไม่หักอะไรเดี๋ยวคืนให้ แปดหมื่น บาท
แต่ว่าต้องเอาเงินมาทำอะไรทำธุรกรรมอะไรกันก่อน

หลอกเยอะหลายรอบเลยนะฮะเอาฟังเสียงคุณนุจรีนะครับ
เขาโทรมาทาง

พอสมัครในแอปเสร็จปุ๊บเขาก็ว่าให้ติดต่อกับเขาทางไลน์ เขาบอกว่าบัญชีหนูอะ
การโอนเงินแบบเข้าออกน้อยมาก อืม

รอบหลังสุดก่อนขาดการติดต่อเนี่ยโอนไปเท่าไหร่รอบสุดท้าย

แล้วเงินก้อนนี้เห็นว่าเราเตรียมไว้ทำอะไร
หลายคนฟังแล้วบอกโอ้โหวิธีการหลอกลวงแบบนี้

ของคุณนุจรีนะครับคุณนุจรีมารู้ไต่ทีหลัง

จะต้องใช้จ่ายในยามที่จะคลอดลูก

หวังจะกู้เงินออกมาแค่สักสามหมื่นบาท
แต่ทีนี้สูญเงินไป แปดหมื่น บาท
นะครับเธอเจอแบบนี้เธอบอกเศร้าเลย
ลูกก็ถึงกำหนดคลอดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ยังไม่รู้จะหาเงินจากไหนไปเป็นค่าใช้จ่ายเลย
นะครับก็ต้องมาแจ้งความกับตำรวจไว้ก่อน
เพื่อตามจับกลุ่มกลุ่มมิจฉาชีพรายนี้
แต่ว่าพวกมิจฉาชีพที่มันหลอกออนไลน์แบบนี้
เงินกู้ออนไลน์แบบนี้ ก็ตามยากพอสมควรนะ

ใช่ค่ะเอามาเสนอเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมได้ระวังตัว
แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะ